มาอีกที่หนึ่งก็มีไอ้ไข่ จัดไป

วัดนี้ไงโปรยฝนคลอง๑๑

บนหนองสามวังอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานีนี่เอง
ใกล้โค้งสุดท้ายแบบนี้ที่วัดก็คึกคักเป็นพิเศษ
เพราะมีบรรดานักเสี่ยงโชคมาขอพรขอโชคกันตลอดทั้งวันนะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะคุณลุงชัยพักกันเกียวอายุหกสิบสี่ปี
เป็นชาวเพชรบูรณ์นะเดินทางมาแก้บนกับไอ้ไข่
เพราะว่าเมื่อต้นเดือนนี่นะคุณลุงมาขอพรจากไอ้ไข่มาแล้วครั้งหนึ่ง
แล้วก็เสี่ยงเซียมซีปรากฏว่าคุณลุงก็ไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
ถูกเลขท้ายสองตัวมาในวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี่เอง
ได้โชคได้ลาบแบบนี้คุณลุงก็เลยนำเครื่องเส้นไหว้
พร้อมกับประทัดจำนวนหนึ่งหมื่นนัดมาแก้บนให้กับไอ้ไข่นะคะ
แล้วบอกว่าหลังจากที่จุดประทัดหมดแล้วก็จะนำเลขปลายประทัดนี่แหละ
ไปเสี่ยงโชคอีกค่ะต่อโชคต่อบุญกันไป
และขอบอกด้วยว่าถ้าหากถูกรางวัลอีก
ก็จะนำเงินที่ได้มาร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่ต่อไป

ค่ะเป็นกุศโลบายอย่างหนึ่งนะที่จะได้ทำดีต่อไป
นอกจากนี้ค่ะเหล่าวัตถุมงคลต่างของทางวัด
ก็มีผู้คนสนใจมากมายที่จะเช่าบูชานะ
ไม่ว่าจะเป็นเหรียญพลิกชะตาอาจารย์กุย
หรือหุ่นแกะสลักไอ้ไข่จากต้นขนุนตายพาย
แล้วก็มีเหรียญไอ้ไข่วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดรุ่นสร้างโบสถ์ด้วย
เพราะว่าตอนนี้นะก็มีชาวต่างชาติเช่าบูชาไปแล้วเยอะ
เขาก็มีความเชื่อกันว่าจะโชคดีด้านธุรกิจ

ก็ฝากเอาไว้ละกันถ้าหากว่าท่านใด
อยากจะไปไหว้พระขอพรขอโชคกับไอ้ไข่

วัดโปรยฝนคลองสิบเอ็ดอยู่ใกล้กรุงเทพก็ไปกันได้
ก็ทำบุญเช่าบูชาอะไรก็ว่ากันไปนะ
แต่เอาที่ตัวเองพอดีพอดีนะ เออเอาแบบ สบายใจนะ
สบายใจนะ อย่าให้ตัวเองเดือดร้อน ใช่ถูกต้องไม่ต้องให้ใครเดือดร้อน
ไม่ต้องให้ตัวเองเดือดร้อนอันนี้มันไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อแต่